อ่าเห็นไหมจ๊ะเห็นไหมจ๊ะด้านหลังอาจารย์
อ่า ครับ เปียกชุ่มเลยค่ะเนี่ย ชุ่มเลยนะชุ่มไหมคะ
ไปโดนอะไรมา ก็โดนฝนนี่ค่ะฝน ในรถเมล์เนี่ยนะ
ก็มันรั่วค่ะทำไงได้รถเมย์มันรั่วค่ะ
แล้วเขาบอกว่าขอฝากอีกนิดนึงได้ไหมคะ
ท่านชัชชาติคะช่วยอีกสักเรื่องแล้วกันค่ะ

จากประสบการณ์ของนัทพงศ์แล้ว ค่ะเป็นไงคะ
ดูจากหลังคาพื้นและหน้าต่างรถคันนี้ต้องมีเกือบสามสิบปี
งค่ะ ใช่ค่ะ ถูกป่ะ
ถ้างั้นมารู้กันเลยไหมคะนี่รถเมล์ไปทางไหนสาย อะไรนี่ต้องบอกเลยเออสายไหนเนี่ย
คนที่นั่งอยู่นั้นเขาพูดแบบนี้นะเพราะคลิปนี้เผยแพร่ออกไป
นี่เป็นการนั่งรถเมล์ที่สู้ชีวิตเอามากๆนะคะจริงค่ะ ครับ
เขาบอกว่านั่งไปน้ำฝนก็หยดติ้งติ้งติ้งนี่ประหนึ่งว่าเดินอยู่ริมถนน
นะคะน้ำฝนเนี่ยโอ้โหมันรั่วลงมาเพราะว่ารถเมย์หลังคารั่วค่ะ
แล้วคลิปนี้โอ้เป็นกระแสกันมากคนก็แชร์กันเยอะนะคะ
ในเฟซบุ๊ครถเมไทยแฟนคลับค่ะเขาโพสต์ภาพรถเมครีมแดงสองสาย
มีฝนเนี่ยรั่วลงมาในรถคันแรกมันเป็นสายสองศูนย์เก้า
ส่วนอีกคันสายหนึ่งเก้าห้าจ้ะพนักงานขับรถเมย์นะคะ
พี่คนที่อยู่สายสองศูนย์เก้านายบุญทองคำผุยเขาบอกแบบนี้
แหมพูดเหมือนพี่เบิร์ตเลย รถเมรุ่นนี้ใช้มากว่า สามสิบ ปีแล้ว
เห็นไหม นะเวลาฝนตกไม่ต้องพูดถึงค่ะเป็นเรื่องธรรมดารั่วตลอดจ้ะ
หยดลงมาแบบนี้ยอมรับที่ผ่านมาเคยมีเลยนะ
โดยสารนั่งอยู่เนี่ยคือเปียกทั้งตัว โอ้นี่ต้องกางร่มไหมเนี่ย
อันนั่นน่ะสิขึ้นรถเมย์ต้องการร่มกันแล้วเหรอ
คนขับเองก็เปียกเหมือนกันพี่เขาบอกอู่อะ
พยายามแก้ไขซ่อมแซมแล้วไม่ได้นิ่งนอนใจนะ
แต่ซ่อมแล้วซ่อมอีกซ่อมแล้วซ่อมอีกมันก็ยังรั่ว
ล่าสุดนะคะมีการอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่าตอนนี้ขอสมกค่ะ
เขตการเดินรถที่ห้าส่งรถเมรั่วทั้งสองสายเนี่ย
ไปแก้ไขที่อู่เรียบร้อยแล้วแต่ยังไงก็ตามประชาชนบอก
อย่าเลยไม่ใช่แค่สองคันนี้แน่ นะ มีอีก
เดาว่าต้องมีอีกงั้นขอให้แก้ให้หมดเลยได้ไหม
ก็ฝากท่านผู้ว่าอีกแล้วล่ะค่ะ
ถ้าพี่ขวัญบอกว่าคือไปซ่อมแซมมาแล้วแล้วก็รั่วอีก
หมายความว่ามันต้องมีปัญหาที่การซ่อมแล้วล่ะ
คุณซ่อมผิดวิธีหรือเปล่า แล้วมันก็เก่าด้วยไง